ที่เป็นคลิปความประทับใจในโลกโซเชียลกันหน่อยค่ะ
คือคุณตาคุณยายเนี่ยแกมากดเงินมากดเบี้ยยังชีพ

แล้วทีนี้พอเงินยังไม่ออกก็ไม่มีตังค์กินข้าว
เดินมายื่นเงินให้คุณตาบอกว่าตา

ผมมีเท่านี้นะคุณตาร้องไห้เลยคุณผู้ชมดูค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะครับ
ตาไม่ต้องร้องตาไม่ต้องร้องครับตาไม่ต้องร้อง
เอาเก็บไว้ที่พวกผมให้เนี่ยเก็บไว้ก่อน
น้อยถือว่าลูกหลานช่วยนะตานะ
ไม่ต้องร้องครับไม่ต้องร้องพวกผมจะร้องตาม

เอาเอาตาตาเอาตังค์เก็บใส่ในกระเป๋าไว้ก่อนเดี๋ยวจะหาย
พวกผมช่วยได้เท่าที่ช่วยนี่แหละ

สามล้อมาแบบ ยี่สิบ กว่ากิโลเลยนะ เ พื่อที่ จะมากด ตังค์ เนี่ยกด เบี้ยคน ชรา แล้วก็จะเอา เงินตรงนี้มาซื้อข้าวของประทังชีวิต ทีนี้ Grab น่ะก็ถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ แล้วก็เขียนว่าคุณตาไม่มีตังค์กินข้าว มารอกดเงินผู้สูงอายุ แต่เงินผู้สูงอายุจะออกวันนี้คือวันที่สิบวันนี้ค่ะวันศุกร์ คุณตาเลยไครับ ไม่ต้องร้องครับ ไม่ต้อง ร้องพวกผมจะร้องตามเก็บไว้เก็บไว้กิน ม่มีตังค์กินข้าว แต่ว่าคนไทยเนี่ยไม่